เรื่องของกลงมิจฉาชีพนี่มาหลากหลายรูปแบบ
บางทีเราตั้งรับไม่ทัน ก็ถูกหลอกไปก็เยอะนะคะ ค่ะ
ที่จะพาไปดูต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
เป็นมิจฉาชีพผู้หญิงเดินสายออกอุบายค่ะ
ให้ชาวบ้านเนี่ยมาซื้อคูปองเพื่อชิงรางวัลเป็นเงินสด
โอ้โหชาวบ้านถูกหลอก สูญเสียเงินไปนับหมื่น ค่ะ
นะคะเหยื่อเนี่ยบอกว่า มิจฉาชีพเนี่ยเหมือนเอาอะไรมาป้าย
ทำให้ไม่รู้สึกตัวแล้วก็ยื่นเงินให้ไปแบบง่ายๆนะคะ
และเนี่ยเป็นมิจฉาชีพที่กล้องจับภาพเอาไว้ได้
โฉมหน้าคนร้ายรายนี้แหละค่ะ
เหตุการณ์ที่บอกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้ค่ะ

ที่วัดสะพานสูงอยู่ในตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดนนทบุรี
หลังชาวบ้านร้องเรียนมาว่ามีผู้หญิงคนนี้
มาเดินเชิญชวนให้ซื้อเบอร์หรือว่าคูปองชิงรางวัล
หากถูกรางวัลจะได้เงินสดทันที
ก็มีชาวบ้านหลายคนตกเป็นเหยื่อกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เพราะหลังจากจ่ายเงินให้ไปแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ก็หายตัวไปเลยนะคะ

อายุ สี่สิบ ปีเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง

ก็บอกว่าเปิดร้านขายอาหารอยู่
ระหว่างนั้นมีผู้หญิงลักษณะท้วม
อายุเนี่ยราวสามสิบปีได้

บอกให้ช่วยซื้อเบอร์จากคูปองเป็น
เป็นคูปองเบอร์ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ

เธอเห็นว่าเอ๊ะผู้จาน่าเชื่อถือดี

หากถูกรางวัลจะได้เงินใน เจ็ดพัน บาท
เอาขออภัยนะคะได้เงินทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน บาท

หญิงคนนี้พยายามเข้ามา

เธอรู้สึกว่ารู้สึกว่าเหมือนโดนป้ายยาที่แขนของเธอค่ะ หลังจากนั้นเธอแบบมึนๆไม่รู้สึกอะไรเลย ผู้หญิงคนนี้มาออดอ้อนขอเงินเพิ่มอีก ห้าพันค่ะ

คือใบคูปองเมื่อกี้มันก็เขียนว่าบัตรรถ

เออก็เอามาแบบเอามา ขายเป็น เบอร์เอามาขายเป็น คูปองได้ยังไง
ใช่เธอให้เงินไปทั้งหมดเนี่ยนะ
รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทคือให้ไปโดยที่ไม่รู้สึกตัวค่ะ

เพราะว่าช่วงที่เขาจับเบอร์อะไรให้เราเนี่ย
เขาก็พูดไปพูดไปพูดไป
แต่เราเราใจนึงมันก็เถียงอะมันก็เถียง
เพราะเราใช่แต่อีกหนึ่งก็อยากได้

แล้วก็รู้ด้วยว่าเราถูกหวยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสงสัยสงสัยอยู่นะ
เนี่ยค่ะลักษณะมาตีสนิทนะคะ
ผู้เสียหายเล่าต่อว่าหลังจากผู้หญิงคนนี้ได้เงินไปแล้วนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวให้รอสักประมาณยี่สิบนาทีนะ
จะไปจับรางวัลและจะมาแจ้งข่าวดีให้ทราบ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็หายไปเลยค่ะก็รู้แหละว่าถูกหลอกแน่นะคะ
ประกอบกับทราบข่าวจากผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ย
หลายคนถูกหลอกในลักษณะเดียวกันนี้
ก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความแล้วนะคะที่สภ.ชัยพฤกษ์
แล้วก็ขอให้จับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนอื่นถูกหลอกไปด้วย
ตำรวจบอกว่าหลังจากรับแจ้งความแล้วก็มีการส่งชุดสืบสวนลงไป
ตรวจกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุตามเส้นทางใกล้เคียง
เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ